แต่ทีนี้เขารู้สึกว่าทำไมเหมือนกับมีลมหายใจอุ่น

แล้วปรากฏว่าเป็นผู้ชายค่ะคุณผู้ชม
คือมองนิสิตคนนี้เนี่ยตาแบบหยาดเยอะมากเลย
แล้วหน้ามาใกล้จนเกือบจะหอมแก้มได้อยู่แล้ว
เสียดายที่ต้องเบลอหน้าค่ะคุณผู้ชม
คือผู้ชายเสื้อแดงคนนี้เขานั่งมองนิสิตผู้หญิง
คือมองแบบตาหยาดเยิ้มเลยอะนะนิสิตเขาบอกนะคะ
ถ่ายภาพผู้ชายคนนี้ได้บนรถเมย์สายห้าหก
แล้วก็โพสต์เล่าเรื่องราวบอกว่า
หลังจากขึ้นรถเมย์มาจากสะพานกรุงทน
เจอผู้ชายคนนี้สวมเสื้อสีแดงมานั่งข้างหลัง
ขยับหัวมาที่ซ่อคอจนจะใกล้แก้มเธออยู่แล้วค่ะ
เธอก็ตกใจสิต้องลุกหนีออกมา
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปที่นิสิตผู้หญิงคนนี้
คือนางสาวจินวราว่องสกุลกฤษณาหรือว่าน้องขิมนะคะ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี น้องขิมเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาสะกิด
ตอนแรกหนูก็คิดว่าเขาเป็นเพื่อนค่ะ
แต่พอหันไปดูแล้วก็ไม่ใช่นี่หนูก็เลยหันกลับมา
แต่ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้เขาพยายามจะเข้ามาใกล้หนู

ใกล้จนหนูรู้สึกว่าเหมือนกับมีลมหายใจแรงมารดที่ต้นคอหนู
ทีนี้พอหนูจะหันหน้าไปดูก็เหมือนว่าหน้าผู้ชายคนนี้
เขาจะมาอยู่ที่แก้มหนูอยู่แล้วอะค่ะ
ตอนนั้นหนูตกใจหนูลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินหนีไปนั่งที่อื่นเลย
แต่ผู้ชายคนนี้เขาโอ้ตาหยาดเยิ้มคือยิ้มให้ตลอด
จนหนูกลัวเนี่ยคือแต่ว่าในในโพสต์เขาก็ไม่ได้เรียกเขาก็เรียกผู้ชายคนนี้แบบ
อีแบบนะ นะซึ่งวันนั้นเนี่ย เอ๊ะน้องน้องขิมน้องขิมแต่งชุดยังไงอะคะ
แบบใส่กระโปรงสั้นเสื้อรัดหรือเปล่า
ขิมบอกว่าไม่เลยพี่หนูใส่ชุดนิสิตปกติเลย
แล้วกระโปรงหนูเนี่ยเป็นกระโปรงดำยาวถึงเข่า

และสาเหตุที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์หนูอยากเตือนภัยให้กับผู้หญิง
หลายคนที่ต้องขึ้นรถเมย์คนเดียวให้ระวังตัว
แต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้เขาก็ไปลงที่ป้ายแถวสำเพ็ง
สักพักหนึ่งกระเป๋ารถเมย์ก็มาถามหนูนะ
ว่าผู้ชายคนนั้นเขาทำอะไรหรือเปล่า
แต่หนูก็ไม่ได้เล่าให้กับกระเป๋ารถฟังหรอก
เพราะว่าเอาจริงความผิดมันก็ยังไม่ได้ชัดเจน
หนูแค่รู้สึกเฉยว่าลมหายใจลดต้นคอ
แล้วหันไปเห็นเขาหน้าเกือบจะใกล้แก้ม
แต่น้องเขาบอกเขาก็ไม่เลือกที่จะแจ้งความนะ
เออก็ยังไม่แจ้งความแต่เอาจริงคือถ้าเป็นแบบนี้
ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้หน่อยก็ ดี ใช่ค่ะ